คนขับรถสองแถวเทผู้โดยสารเวียงผู้โดยสาร
ไม่ใช่เขาโมโหอะไรนะแต่เหวี่ยงจริง
ผู้โดยสารท้ายรถสองแถวตกรถเลยครับ
ไปดูภาพจากกล้องหน้ารถกันนะฮะ
นี่แหละครับขออภัยไม่ใช่ภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
ภาพวงจรปิดนี่แหละฮะเห็นรถสองแถวคันสีแดงคันนี้ไหม
ผู้โดยสารเขานั่งท้ายเนี่ยนะฮะปรากฏว่าตอนที่รถกลับรถอยู่

คุณแล้วคือเป็นเหวี่ยงและเทที่ตรงความหมายตรงตัวเลย
เวียงจนผู้โดยสารถูกเทตกรถเลยนะฮะ
เหตุเกิดขึ้นที่ถนนแพร่กษาจุดกลับรถหมู่บ้านพฤกษาร้อย

ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคุณนะ
รถสองแถวสีส้มแดงแบบนี้
วิ่งระหว่างทางสำโรงขจรหนามแดงกำลังกลับรถ
แล้วทีนี้เวียงผู้โดยสารตกลงมาหนึ่งคน
นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
แล้วก็หารถสองแถวคันดังกล่าว
แล้วก็อยากจะได้ภาพจากกล้องหน้ารถ

อยากจะรู้เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
ทีนี้ครับผู้โดยสารที่ถูกเหวี่ยงถูกเทลงไปเนี่ย
คุณป้านะคุณคุณป้ามาลีสินรักษาอายุห้าสิบปี
ทีนี้ลูกชายเนี่ยนะฮะลูกชายออกมาเปิดเผยบอกว่าโอ้โห
จริงแม่ใช้บริการสองแถวสายนี้เป็นประจำ
แล้ววันนั้นแม่จะไปซื้อของที่ตลาดปากน้ำนะครับ
บนรถสองแถวมีกันอยู่สี่คน
ปรากฏว่าตอนตีวงเลี้ยวกลับรถเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเหวี่ยงเร็วเลี้ยวเร็วกับรถเร็ว
ทำให้คุณแม่กิ้งตกลงมานะครับ
ไม่รู้ไม่เห็นหรือว่าไม่สน
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องไปตามจนเจอนะครับ
เจอคนขับรถสองแถวครับ ชื่อนายต้นดาศรีอายุ สี่สิบสอง ปี เขาว่าไง
เขาบอกว่าผมเนี่ยวันเกิดเหตุผมไม่รู้จริง ว่ามีผู้โดยสารตกและผมยืนยันว่าผมไม่ได้ขับรถเหวี่ยงแรง หรอ
ทราบว่าผู้โดยสารตกรถตอนไหนนะ
ก็คือตอนที่ขับไปแล้ว สองสาม กิโล
คือมีรถกระบะตีคู่ขึ้นมาเปิดกระจกตะโกนบอกว่า

ผมก็จอดรถวิ่งลงมาถามผู้โดยสารคนอื่น
ว่ามีใครเห็นบ้างว่ามีคุณป้าหรือใครตกรถไป
ผู้โดยสารคนอื่นก็ไม่ทันเห็นเหมือนกัน
เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว
ทีนี้คนขับรถก็เลยต้องรีบไปส่งผู้โดยสารคนอื่นก่อน
ไม่ถึงสิบนาทีเขาย้อนกลับมาตรงจุดเกิดเหตุ

ว่ากลับรถแล้วมันมีผู้โดยสารตก

ทีนี้เขาถามว่านักข่าวก็ถามว่า
ยินดีจะดูแลรับผิดชอบไหมเขาบอกผมนะ
จะรับผิดชอบค่ารักษาตามกำลังทรัพย์ที่ผมมีเพราะผมเองก็ขับรถสองแถวไปวันๆไม่ค่อยมีเงินเหมือนกัน โอ้ยคุณป้าเนี่ยหัวแตกนะอาการตอนนี้ขาบวมแล้วก็ถลอกตามเนื้อตามตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปากน้ำอะค่ะ

ขับรถโดยประมาททำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บนะ

ต้องรอสอบสวนพยานแวดล้อมอย่างละเอียดต่อไปนะฮะ